เมื่อวันก่อนนี้ต้องบอกว่าความรักมันคละคลุ้งหวาน อบอวนไป ทั่วโซ เชียลเลยนั่นเองนะคะ โอ้โฮ เต็มไปหมด
สำหรับการฉลองวันเกิดวัย สี่สิบ กรัตเหนาะๆของซุป ตาเบอร์หนึ่งเมืองไทย พี่อ้ำพัชราภานั่นเองค่ะ ค่ะคุณ
และที่สำคัญนะคะนอกจากความน่ารักของเพื่อนพ้องในวงการที่มาคอยทำเซอร์ไพรส์ให้กับพี่อ้ำแล้วนะคะ
เราไปเจอคนสำคัญค่ะ เจอพี่เอสุภาชัยค่ะ ก็เลยขอถามให้เคลียร์หน่อยละกันว่า
ตกลงปาร์ตี้วันเกิดอ้ำพัชราภาที่พี่เอลงคลิปรัวๆเนี่ยแล้วก็เห็นเนี่ยไม่ได้จ้างนักร้องที่ไหนนะคุณ
แต่เป็นนักร้องคนพิเศษเขาจ้างทอมมาแต่คนที่จับไมค์ร้องเพลงอยู่เนี่ยคือไฮโซโพกค่ะ
คว้าไมค์มาร้องเพลงเองชื่อเพลงว่ามันคงเป็นความรักค่ะ
ชัดเจน แล้วคือเพลงนี้สแตมร้องเอาไว้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ตอนที่คุณอ้ำเล่นเอาไว้ว่า สามสิบ ยังแจ๋ว
แต่ตอนนี้สี่สิบแล้วนะก็ยังแจ๋วอยู่
อะตกลงคู่นี้เขาจีบกันจริงหรือเปล่าพี่เอเนี่ยคนสนิทจะอวยพรว่ายังไงบ้าง
จะเชียร์ไฮโซโพกจนออกนอกหน้าหรือเปล่า
อะไปฟังทั้งหมดจากปากผู้จัดการดาราคนดังเรียนเชิญพี่เอสุภชัยค่ะ
ค่ะ เมื่อวานคนที่ร้องเพลงให้เราผ่านเข้าตาพี่เอ็มครับ น่ารัก
คะเขาเป็นเพื่อนพี่เอเป็นน้องพี่เอมาก่อนเนี่ยค่ะ
ตอนนี้พี่เอว่าเออเป็นเพื่อนกันเขาเขาเรียกอะไรนะครับ
ใช้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างนี้ค่ะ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

เมื่อวานน้องเขาเป็นคนดูแลเรื่องสถานที่อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ดูแลเรื่องวงดนตรีที่เอามาเซอร์ไพรส์

พี่เอว่าเป็นคำถามที่อยากให้น้องอ้ำเป็นคนตอบดีกว่าอย่างเนี้ย

คุณพกเองก็เป็นคนน่ารักด้วยเป็นคนที่เป็นเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้ค่ะ
พี่เอก็รู้สึกปลื้มประทับใจ
แล้วก็สิ่งต่อไปมันเป็นเรื่องของน้องสองคน
อะไรยังไงตอนนี้พี่เอเหมือนว่าไฟเขียว

แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามามีคนรักแบบนี้ตลอดไป
รวมไปถึงไฮทรงไฮโซอะไรที่จะเข้ามาก็ขอให้เป็นตัวจริงสักทีนะคะ
นั่นแหละค่ะ อยากจะเห็นจริงๆ งานแต่งงานของคุณอ้ำพัชราภานะคะ